ทุกผู้ชมครับดูประเด็นที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากวงประชุมสบส.
หรือว่าคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ
สืบเนื่องมาจากผลกระทบของโควิดหน่อย
เมื่อวานท่านนายกเนี่ยเป็นประธานการประชุม
แล้วระหว่างประชุมเนี่ยฮะไม่รู้ว่าสถานการณ์การเมืองมันพาไปหรือยังไร
ก็เปิดเพลงให้กับบรรดาผู้เข้าร่วมประชุมได้ฟัง

Conference นะ อย่ายอมแพ้นะ

วันนี้เจ้าของเพลงเขาเขาได้โพสต์ออกมาด้วยนะฮะ อ่าเอาฟัง พี่อ้อมพี่อ้อม

หลายคนก็ตีความกันไปต่างนานา
ก็มีมีออกมาทำงานที่ธรรมเนียบก็มี
แต่ว่าประชุมอันนี้ประชุมวงใหญ่ไงสบส.

อย่างเช่นท่านก็หมายถึงสถานการณ์ทุกอย่างนั่นแหละ
หรือสถานการณ์ทางการเมืองอะไรหรือเปล่า
จะไปอยู่พักใหม่อยู่ฝ่ายไหนอะไรยังไง

นักร้องดังพิธีกรชื่อดังเจ้าของเพลงอย่ายอมแพ้
หลังจากเมื่อวานเห็นอย่ายอมแพ้ ค่ะ
ที่ท่านนายกเอาไปเปิดให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้รับฟังเนี่ยนะฮะ
คุณอ้อมสุนิสาได้โพสต์นะฮะ
ผ่านสังคมออนไลน์นี่นะครับ
บอกอยากร้องเพลงถอยดีกว่า

เดี๋ยวรอเผื่อนายกเขาจะเปิด
ตอนนี้อาจจะฟังเพลงลิสต์เพลงพี่อ้อมอยู่เผื่อนายกเปิดอีก